ความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากพายุแมทธิวเนี่ยนะครับสองร้อยหกสิบแปดคนเฉพาะเฮติที่เดียวเนี่ยนะครับถึงสองร้อยหกสิบสี่คนนอกจากนี้ยังมีในสาธารณรัฐโดมินิกันสี่คนนะครับ ความรุนแรงของพายุลูกนี้ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักลมแรงครับ
บ้านเรือนกว่า สามพันสองร้อย หลังคาเรือนพังราบคาบนะครับ
ประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนไร้ที่อยู่อาศัย
ล่าสุดตอนนี้พายุลูกนี้ได้พัฒนาความเร็วลมเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สี่นะครับ
กำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา

ไม่ว่าจะเป็นรัฐเฟอริดารัฐจอร์เจียของสหรัฐอเมริกา
ทำให้ผู้ว่าการทั้งสองรัฐออกประกาศเตือนประชาชนหลายล้านคนให้ออกจากพื้นที่โดยด่วนเพื่อความปลอดภัย
พร้อมกันนี้ในรัฐต่างๆเหล่านี้ได้มีการเปิดศูนย์พักพิงสำหรับผู้ที่จะหนีภัยพายุเฮอริเคนแมทธิวในหลายแห่งครับ
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ

ก่อนหน้านี้ได้เคลื่อนตัวเข้าถล่มเฮติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ล่าสุดตอนนี้กำลังเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณฟาริดานะครับ
มาดูการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ

การว่าพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนตัวถล่มฟอริดานะครับ
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปเรียบตามแนวชายฝั่งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
จุดต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็จะไปที่จอร์เจียนะครับ
หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
ก่อนที่วันจันทร์ครับก็จะเคลื่อนที่ลงสู่ทะเล
นี่คือภาพรวมของพายุลูกนี้แล้วก็พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
ดังนั้นใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้
แล้วก็เฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติที่จะตามมานะครับ
อเมริกากลับมาที่เมืองไทยของเรานะครับ
พายุตอนนี้ที่หลายฝ่ายกำลังจับตามอง
ตอนนี้กำลังพัฒนาความระลมกลายเป็นโซนร้อนอยู่
ทิศทางการเคลื่อนที่ณขณะนี้นะครับ
คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือนะครับ

ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวในระยะนี้
ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วย
เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าพายุลูกนี้โอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
น้อยมากนะครับแต่ก็มีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกันนะครับต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
โดยมีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะสามารถเหนียวนำให้ร่องฝนนั้นได้เลื่อนขึ้นมา
พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้า นั่นก็หมายความว่าในช่วงสุดสัปดาห์
จนถึงต้นสัปดาห์หน้าภาคเหนือภาคอีสานตอนบนฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้
ยังคงอยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่
มีบางจุดนะครับอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกสะสมเป็นจำนวนมาก
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าฝนจะตกเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะจุดที่มีสีเหลืองปรากฏ
ถ้าหากเราดูจะพบว่าจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดนครสวรรค์
พื้นที่สองพื้นที่นี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติตามมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินถล่ม
นอกจากนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ภาคใต้นะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่

ยังคงมีโอกาสเจอฝนอย่างต่อเนื่องครับ

จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เฉลี่ยแล้วร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ช่วงเวลาการเกิดฝนนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คำนวณเพราะว่าอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ
ช่วงหลังสองทุ่มเป็นต้นไป

หลังจากนั้นก็จะมีการกระจายบางจุดบางพื้นที่
แต่ว่าช่วงสายวันนี้ก็อาจจะมีบางพื้นที่นะครับ

ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศแปรปวน
มีทั้งพายุมีทั้งลมหนาวที่เข้ามาเยือน
รวมไปถึงฝนที่ยังคงตกอยู่หลายที่
การตรวจสอบสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ำคืนนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีพายุถึงสามลูก

เราจะมาเกาะติดพายุสามลูกนี้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ